เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมของทุกปีเป็นวันป่าไม้โลกค่ะ ซึ่งป่าไม้ถือว่ามีความสำคัญต่อมนุษย์และก็โลกของเรานะคะ
ไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพสิ่งแวดล้อมรวมทั้งวิถีชีวิตความเป็นอยู่ ป่าไม้ทำให้คุณภาพน้ำดีขึ้น
ป่าไม้ทำให้เรามีอากาศที่บริสุทธิ์ทำให้มีการดักจับคาร์บอนรวมไปถึงเพิ่มระดับออกซิเจนในอากาศ
ให้อากาศดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ ถือว่าป่าไม้มีความสำคัญของทุกคนและก็ทุกชีวิตสรรพสิ่งในธรรมชาติ
เพราะว่าป่าไม้เนี่ยเป็นแหล่งวัตถุดิบสำคัญของปัจจัยสี่ค่ะ
มีการศึกษาพบว่าเด็กๆในแถบแอฟริกา
ใกล้ชิดกับป่าไม้ได้รับอาหารที่มีความหลากหลายมากกว่าเด็ก

อีกทั้งพืชพันธุ์ในแถบแอฟริกามากกว่า ห้าหมื่น ชนิดเนี่ย
ก็ยังสามารถมาเป็นยารักษาโรคได้อีกด้วยนะคะ
ป่าไม้เป็นปัจจัยที่สำคัญในด้านของเครื่องนุ่งห่มค่ะ

นำมาใช้ในการถักทอเป็นเสื้อผ้าได้
รวมทั้งปัจจัยด้านที่อยู่อาศัยไม้
สามารถนำมาประกอบเป็นส่วนต่างๆของบ้านเรือนได้เช่นกันนะคะ
ผืนป่ายังเป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติ
ที่ให้มนุษย์ทุกคนได้ประกอบอาชีพในรูปแบบต่างๆ
สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านจำนวนมากค่ะ
และที่สำคัญนะคะต้นไม้ในป่ายังช่วยรักษาสมดุลทางธรรมชาติ
รักษาต้นน้ำลำธาร แล้วก็เป็นที่อยู่ให้กับสัตว์นานาชนิดนะคะ
จะเห็นได้ว่าทุกอย่างเนี่ยล้วนแต่ส่งเสริมสุขภาพและความเป็นอยู่ของมนุษย์
รวมทั้งทุกสรรพชีวิตภายใต้สิ่งแวดล้อมที่ดี
เพื่อให้ทุกคนทั่วโลกนะคะได้ตระหนักเห็นความสำคัญของคุณค่า
และก็ประโยชน์ของทรัพยากรป่าไม้
แล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์ป่าไม้ไม่ให้ถูกทำลายมากไปกว่านี้นะคะ
จึงมีการกำหนดให้ทุกๆวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมของทุกปี

คุณผู้ชมคะถึงเวลาอย่างจริงจังแล้วนะคะ
ที่เราจะช่วยกันกลับมาดูแลพื้นป่าปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มปริมาณสีเขียว
เพิ่มปริมาณต้นไม้ในผืนป่าเพื่อชีวิตของเรา
แล้วก็ทุกชีวิตบนโลกใบนี้นะคะ
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ